น้องบิวจิตชริยานั่นเองค่ะไปพร้อมกับทีมปฐมบันเทิงศิลป์
เขาไปแก้บนคุณผู้ชมค่ะไปบวงสวงด้วยถวายเสียงกับพ่อปู่นะฮะ
พ่อปู่นาคดำคุณผู้ชมคือนี่
ไปกันเลยที่นี่เลยวัดภูยอดรวยศรีเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ผู้จัดการเขาไปบนเอาไว้บอกว่าถ้าเพลงคอยกอดภูยอดรวยยอดวิว
วันทะลุไปเลยล้านวิว ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว
ก็เลยต้องรีบมาแก้บนแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วบรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักมากค่ะ

และเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันบวงสวงองค์ปู่ค่ะ

เชื่อว่าท่านจะมาผ่านร่างของแม่ชีคุณดูบรรยากาศสิ
แล้วก็บอกเลขมงคลมาด้วยโอ้โหหนึ่งศูนย์ห้า

ทันไหมไม่รู้แหละแต่ฟังเอาไว้ก่อนละกัน
แล้วจะบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะเลย

น้องบิ๊กภูมารินเขาก็โพสต์เอาไว้ว่า
ตอนระหว่างทางพี่ไปเจองู

ไอ้งูว่าผ่านไปสามตัวขนลุกแล้วนะ
ทะเบียนรถที่ขับไปวันนั้นก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ค่ะพี่แจ๊ค อ๋อหนึ่งเจ็ดเก้า

คราวนี้นะคะเรามาที่อุดรธานีกันดีกว่านะคะ
ตามติดเจ้าชายสายมูคนนี้นะคะ

เมื่อวานนี้นะคะเดินทางไปกราบขอพรถวายเสียงเพลงใหม่

ให้กับปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมาได้ฟังกันค่ะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะสารตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่หนุ่มก๊อตเนี่ยเขานับถือมากจริงค่ะ
และช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาค่ะ
ก็เลยถือโอกาสแวะไปหาปู่หาย่า
รวมไปถึงขอบารมีขอโชคลาภขอให้มันซะเด้อ
และวันนี้นะคะเราก็มีเลขมงคลมาจากหนุ่มก๊อตนะคะ
ที่ขอมากับขอมาจากเจ้าแม่นาคีนะคะ
นั่นก็คือเลขเก้าสองหกนี่
ตามได้เห็นจุดทูปตรงนี้เลยนะคะ ใช่ ซึ่งทางน้องก๊อตนะคะยังเล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่ามันก็เหมือนเลขแปดอยู่นะ อืม
เลขเก้าสองหกถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไป

คุณผู้ชมต้องบอกว่าบังเอิญจนขนลุกเลยนะ
ขนลุกนะ เอาไปต่อกันเลยคุณผู้ชมค่ะพี่ใจแอ้นแล้วก็พี่ปอยฝ้ายค่ะ
เดินทางไปร่วมพิธีกดพิมพ์นำเลิกพระผงเสียนโต

พร้อมกับไหว้ขอพรทาเวสวรรณแล้วก็พระราหู

วยพรมาด้วยว่าเห็งปัง
ตัวเลขก็คือ สี่ สาม หนึ่ง แล้วก็เลข หก แปด นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะพี่ปลอยไฟล์แล้วก็พี่ใจแอ้น
ก็ได้ร้องเพลงมอบความสุข
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานบุญกันได้ฟังกันแบบสนุกสนานอีกด้วยค่ะ
เลขเยอะหน่อยจดและจำและนำไปใช้เอาให้ทัน
น่าจะทันอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ